ไปที่ฉะเชิงเซาคุณผู้ชมไปดูห่านตัวนี้เขาว่ากันว่ามันทำหน้าที่ได้อย่างดี
สุนัขไม่ต้องห่านจัดการเอง
ดูไปดูเรื่องห่านนะคุณผู้ชม
นึกว่าอยู่ดีคุณจะบอกโลหาน
ยังอย่าไปเรียกอย่างนั้นมันอยู่ที่น้ำเสียงในการเรียกด้วยนะ
ห่านเรียกอย่างนี้เสียงดีน่ารักเจ้าห่านตัวนี้มันแสนรู้ฮะอยู่ที่บ้านเลขที่สิบเอ็ดทับสามหมู่เก้าอยู่ที่ตำบลคลองหลวงแพ่งอำเภอเมืองจังหวัดฉะ
เชิงเซาเขากอดเขารักมันนะเนี่ยดูสิมันแสนรู้
แต่พอถึงเวลามันดุมันก็ดูดุจริงนะ
จริง มันห่วงที่ ดูมันโห
กราดอยู่นะ แล้วมันสามารถเฝ้าบ้านหลังนี้ได้แทนสุนัขด้วย
เดี๋ยวคุณจะได้เห็นตอนเวลามันดุนี่มันก้มหน้านี่คือมันดุแล้วนะ
ดุดันไม่เกรงใจใคร จริง มา มา มาที่ฉันเหรอ
จัดให้ดีจัดให้ดีนี่ไงใส่ก็แล้ว
แล้วนี่ดูโอ้ตั้งกาดตั้งกาดอันนี้ตั้งกาด
ก็มาดีค่ะ เออนี่อย่างนี้อย่างนี้ไปถามเจ้าของดีกว่า
คุณแดงมาลีบำรุงบอกว่า เดิมทีที่บ้านเลี้ยงสุนัขเอาไว้
เฝ้าบ้านเหมือนบ้านอื่นนั่นแหละ แต่หลังจากที่สุนัขตาย ค่ะ
ลูกชายไปซื้อห่านมาไปซื้อห่านมาสองตัว
ชื่อเจ้าเงินกับเจ้าทองแต่เจ้าเงินเนี่ยถูกสุนัขตัวอื่นกัดตายไปก่อนแล้ว
เหลือแค่เจ้าทองเจ้าทองมันเลยกลายเป็นว่ามีนิสัยคล้ายสุนัขมั้ง
มันเลยแบบถ้าอยากรอดต้องทำตัวให้ดุบ้าง
ก็เลยดุเหมือนสุนัขซะอย่างนั้นแล้วเจ้าทองเนี่ยมันส่งเสียงแสนรู้ด้วยนะ
ยังไง มันร้องยังไงนะ พูดว่าอะไรนะคะ ห่านที่ไหนร้องห่าน ก็มันจะร้องห่านอย่างนี้แหละถ้า
จะมาให้โชคให้ลาภกับเจ้าของบ้านด้วยนะ นอกจากมันจะทำหน้าที่เฝ้าบ้านแล้ว ไปดูวิธีการนี่มาแล้ว ทองเอ้ยทองทองมาหาแม่ลูกแล้ว นี่มาพร้อมกับอาหาร นี่ครับสลากฮะ นี่เขียนเอา ไว้ในในในขันที่ใส่ อาหารด้วย เยังไงอะจริงเหรอ จ้ะ อาหารที่ว่านั้นคือ โอ้ย โอ้ย เอา เออ อ๋อ ปน กันพื่อ ให้เจ้า ทองเนี่ยไปจิกไปคาบมันออกมา แล้วคราวนี้ก็ได้จริงๆ แหมแม่จ๋ายิ้มหน่อยสิ เออ หุย
เออไหนก็ได้มาแล้วตั้งสามใบสามโตแม่ไม่ค่อยยิ้มเลยอะ

แม่จริงจังนะอยู่ในโหมดที่จริงจังซีเรียส
ว่าเดี๋ยวหลังวันที่สิบหกแม่ก็ยิ้มทีเดียว

โทษผมก็ได้ มีอะไรที่แบบไม่สบายใจคุณผู้ชมมาลงที่ผมได้เลย มาโทษที่ผม เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเป็นซึมเศร้าให้เอง
ไม่ต้องเพราะว่าคุณชนะเนี่ยเวลาเขามีปัญหาอะไรเขาจะบอกว่าผมผิดเองแหละ

มันไม่ได้จบไม่งั้นมันไม่จบ
เอางานนี้ยังไม่มีใครผิดใครถูกนะเป็นการเสี่ยงโชค